มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
อีกหนึ่งคดีสำคัญที่เราติดตามกันมาหลายปี

กับเรื่องของการเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นชินคอป

คดีนี้จะหมดอายุความสิ้นเดือนนี้แล้ว
แต่ว่าเรายังไม่สามารถเรียกเก็บภาษีได้
ขั้นตอนต่อไปกระบวนการต่อไปจะเป็นอย่างไร

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

มีข่าวใหญ่หลายหลายข่าวที่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
อยู่ในจอโทรทัศน์อยู่ในลำโพงวิทยุ
เป็นข่าวทุกวัน แต่คนเขาบอกว่าเอ๊ะตามข่าวแล้วมันงงงไม่เข้าใจ
คนนั้นพูดทีคนนี้พูดที ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรแน่
ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของข่าวนี้เป็นยังไงแน่
ตามข่าวไม่รู้เรื่องครับ พูดกันไปพูดกันมาและพูดไม่ตรงกันด้วย
อย่างกรณีการเก็บภาษี การขายหุ้นชินคอป
นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่อยู่ทุกวัน
แต่คนฟังก็งงครับว่าเอ๊ะข่าวนี้มัน มันมายังไงมันไปยังไง
ความเห็นใครถูก ของใครผิดของใครถูก
เราควรจะตามข่าวเรื่องนี้ยังไง แฟน
แฟนรายการขีดเส้นใต้ก็ถามมาว่า ช่วยอธิบายให้เป็นภาษาง่าย
ให้เข้าใจได้หน่อยว่า ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นยังไง
เพราะมันไม่ใช่เหตุการณ์เพิ่งเกิดมันเกิดมาสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
ผมก็พยายามไปรวบรวมข้อมูลไปเห็นคอลัมน์คอลัมน์หนึ่งในหนังสือพิมพ์ข่าวสด
ใบตองแห้งเขาเขียน เออเขาก็ให้ข้อมูลดีนะครับ
ผมขอนำมาถ่ายทอดอีกทีเพื่อให้เห็นว่า
เรื่องการขาย หุ้นชินเนี่ยกับการเสียภาษีเนี่ย
ความเป็นมามันเป็นยังไง เริ่มต้นอย่างนี้ครับ
จำได้ไหมครับตอนนั้นก็พูดกันว่าขายชินขายชาติ
แล้ว เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านเนี่ยขายในตลาดหุ้น
แล้วมีคนตั้งคำถามว่า
ทำไมไม่เสียภาษี ถ้าท่านผู้ฟังที่อยู่ในวัยที่เรียกว่าพอนึกออกเนี่ย
เมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว มีคนลุกไล่เรื่องนี้จนเกิดม็อบพันธมิตร ออกมาขับไล่
กลายเป็นเรื่องใหญ่โต แล้วก็มีการยุบสภาจี้ให้ยุบสภาจี้ให้ลาออก
แล้วก็จนกระทั่งนำไปสู่การรัฐประหารเริ่มเพราะเรื่องนี้ครับ
พอรัฐประหารปีสี่เก้าพลเอกสนธิบุญจรัตน์กลิน ขึ้นมาก็หยิบเรื่องนี้มาเป็นเรื่องใหญ่เลย
เพราะว่ามันเป็นต้นเหตุที่ประชาชนไม่พอใจ
ก็ตั้งคอตส คณะกรรมการตรวจสอบเรื่องอะไรพวกนี้ครับ
มาตรวจสอบเอาผิด ตรวจกันไปตรวจกันมาเรื่องนั้นเรื่องนี้
จนในที่สุดสารตัดสินจำคุกคุณทักษิณสองปี
ไอ้ที่ตัดสินจำคุกเนี่ย เพราะไปเซ็นชื่อให้เมียไปซื้อที่ดินกองทุนฟื้นฟู
ผ่านการประมูลขายทอดตลาด อ่าแล้วมันผิดยังไง
บางประเทศกฎหมายนี้ไม่มีแต่บ้านเราเนี่ยมันมีอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยของกฎหมายปปช.
พอมีความผิดอย่างนี้ที่ตามมาก็คือ ศาลสั่งยึดทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้าน
ในฐานะที่ได้ทรัพย์สินมาโดยไม่สมควรร่ำรวยผิดปกติ
ก็มีมูลค่าของหุ้นชิมขอบที่เพิ่มขึ้นมาตั้งแต่วันที่ทักษิณเป็นนายกนั่นแหละ
ว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่สมควร
ปีผ่านไป ความพยายาม ที่จะ เอา
ภาษีตรงนี้ยังไม่บรรลุผล ที่จะพยายามเก็บภาษีคุณทักษิณ
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็กลับมาใหม่
กลับมาใหม่ ถึงขั้นที่เรียกว่าจะใช้อภินิหารในการตีความกฎหมาย
แล้วก็ระดมเกจิอาจารย์จนคิดออกในสิ่งที่กรมสรรพากรบอกว่ายุติแล้ว
ไม่สามารถเรียกเก็บภาษีทักษิณได้
ในที่สุด ก็กรมสรรพากรก็ถูกคมคูจากคนบางกลุ่มว่า
ไม่รักชาติไม่รักแผ่นดิน
ไล่บี้กันมาเลยว่าใครบ้างที่สมควรจะเอาตัวเข้าคุก
ทีนี้ถามว่าที่ผ่านมา ทำไมถึงเก็บภาษีนี้ไม่ได้
เก็บไม่สำเร็จ อ้าวลองย้อนกลับไปดูนะครับ
ความเป็นมาเป็นไปก็จะเห็นว่า อันดับแรกเนี่ย
ทักษิณขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ อันนี้ไม่เสีย
ภาษี แต่ว่าคอตสในช่วงนั้นเนี่ยตีความว่า
คาหนึ่งบาท จำได้ไหมครับแล้วต่อมาก็ขายให้เทมา
มันก็เกิดส่วนต่าง ถือเป็นเงินได้
เอาถ้าเกิดส่วนต่างถือเป็นเงินได้คุณโอ๊คคุณเอมมีรายได้ขนาดนี้
แล้วก็ต้องเสียภาษีสิ แต่ว่าสู้กันไปสู้กันมา
สารดีกาเนี่ย เขายึดทรัพย์โดยตีความว่า
หุ้นเนี่ยยังเป็นของคุณทักษิณอยู่ เพราะไม่งั้นถ้าไม่ใช่ของคุณทักษิณ
แล้วจะไปยึดเงินคุณทักษิณได้ยังไง ฉะนั้นเมื่อถือว่าหุ้นยังเป็นของคุณทักษิณอยู่
โอ๊คกับคุณโอ๊คคุณเอมเขาก็บอกเอ้า ก็ศาลฎีกาบอกหุ้นยังเป็นข้อของพ่อผมอยู่นี่
แล้วจะให้ลูกมาเสียภาษีได้ยังไงล่ะ ศาลภาษีจะแย้งศาลฎีกาได้ที่ไหนล่ะครับ
ก็เลยตัดสินว่าเก็บภาษีไม่ได้ เพราะ ไม่ใช่เจ้าของหุ้น
แล้วคดีก็ถึงที่สุด เพราะสรรพากรไม่อุทธรณ์สรรพากรไม่อุทธรณ์นะครับ
เขาตัดสินวันที่ยี่สิบเก้าธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้ว แล้วก็พอผล ออกมาอย่างนี้ก็เกิดคำถามว่า
เอาแล้วทำไมกรมสรรพากรไม่อุทธรณ์
พอไปดูในประเด็นกฎหมาย ก็ถูกแล้วครับสรรพากรจะอ้างอะไรไปสู้คำพิพากษาศาลฎีกาล่ะ
สารดีกาเป็นคนตัดสินว่า หุ้นเป็นของนายทักษิณ อ้าว แล้วแล้ว แล้วกรมสรรพากรจะไปอุทธรณ์ยังไง
ดูต่อไปนะครับ คุณสุภาปิยจิตติวันนั้นเนี่ยเป็นรองปลัดกระทรวงการคลัง
ลงนามเห็นชอบนะครับที่กรมสรรพากรเสนอไม่อุทธรณ์เนี่ยลงนามเห็นชอบ
ย้ำอีกทีว่าคุณสุภาที่เป็นปทตอนนี้ ลงย้ำว่า ลงนามเห็นชอบ
ตามที่สรรพากรเสนอไม่อุทธรณ์ เพียงแต่ว่าความเห็นคุณสุภาเนี่ย
ให้ย้อนกลับไปเก็บภาษีคุณทักษิณ ซึ่งกรมสรรพากรก็
ตอนนั้นเขาก็บอกเขาไม่เห็นด้วย เพราะเห็นว่าถ้าเป็นของทักษิณเอง
ก็กลับไปเข้าข่ายเกณฑ์ขายในตลาดก็ไม่เสียภาษีอยู่ดีเห็นไหมฮะ
เรื่องนี้มันค้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วยังพ่วงประเด็นอายุความ
เพราะว่าทักษิณขายหุ้นปีสี่เก้า ขายหุ้นปีสี่เก้า ไล่ลำดับความนะ
ต้องเสียภาษีภายใน สามสิบเอ็ด มีนา
ถ้าสรรพากรเห็นว่าเลี่ยงภาษีก็ต้องเรียกตรวจสอบภายในห้าปี
คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา
และต้องประเมินภาษีในสิบปีก็คือนี่แหละสามสิบเอ็ดมีนาสองห้า
มีนาสองห้าหกศูนย์แต่ถ้าไม่ออกเรียกตรวจสอบ
ก็ไม่มีอำนาจประเมินภาษีแม้จะยังไม่หมดอายุความ
หลังรัฐประหารสองปีที่ผ่านมาปีห้าเจ็ด
เรื่องนี้ก็เงียบเงียบไปแล้วยังไงล่ะครับ
จนกระทั่งวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมปีห้าเก้า
สารอาญาตัดสินจำคุกอดีตผู้บริหารกรมสรรพากร
ที่นำโดยคุณเบนจาหลุยเจริญน่ะ
ข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่
เพราะวินิจฉัยเมื่อปี สี่แปด ว่าโอ๊คเอมซื้อหุ้นราคาพาจากเอ็มเปอริสไม่ต้องเสียภาษี
เนี่ยพอเป็นอย่างนี้เรื่องนี้ก็ฮือฮาขึ้นมาใหม่

พอเป็นอย่างนี้สตงก็จี้กรมสรรพากรให้กลับไปเก็บภาษีคุณทักษิณ
ให้ใช้ใช้อำนาจรัฐมนตรีคลังตามมาตรานั้นมาตรานี้
ให้ขยายเวลาเรียกตรวจสอบห้าปี
แต่ว่ากรมสรรพากรที่ เขาก็ยังยืนยันความเห็นเดิมครับ
ว่าคุณทักษิณขายหุ้นในตลาดไม่ต้องเสียภาษี
ก็ยืนยันว่าขยายเวลาไม่ได้
กฎหมายให้ขยายเฉพาะที่เป็นคุณแก่ผู้เสียภาษี
ไม่สามารถขยายที่เป็นโทษแก่ผู้เสียภาษี

ขู่ว่าจะเอาสรรพากรเข้าคุก

จะเกียร์เสียกับคุณทักษิณหรือเปล่า

บริกรต้องใช้อภินิหารตีความว่า
เมื่อสารระบุว่าโอ๊คเอมเป็นนอมินีทักษิณ
การที่กรมสรรพากรเคยเรียกตรวจสอบโอ๊คเอม

ถือว่าเรียกตรวจสอบทักษิณ

ดังนั้นในเวลาสิบหกวันที่เหลือ
ก็จะเดินหน้าสู่
ประเมินภาษีคุณทักษิณ

นี่คือความเป็นมาเป็นไปว่า
เรื่องนี้มันเริ่มต้นยังไง
แล้วมันจะไปถึงไหนยังไง

คนสองคนออกมาให้ความเห็นต่างกันครับ
คุณสมสมชัยสัจพงศ์

สามารถดำเนินการเรียกประเมินภาษีได้
ตามประมวลรัษฎากรมาตรา หก

กฎหมายยังมีช่องทางให้ทำได้

โดยกรมสรรพากรสามารถออกแบบ

แต่ฝ่ายคุณเรืองไกรบอกว่า
ถ้าจะใช้ประมวลรัศดากรมาดำเนินการเรื่องนี้

ตามกฎหมายมาตรานี้ข้อนี้ข้อนี้
ทางนี้เขาบอกทำไม่ได้เลยแล้ว

ส่วนเรื่องอายุความก็ไม่น่าจะถูก
แต่มีความพยายามที่จะให้ไปใช้วิธีเรียกเก็บให้ได้

ทางเดียวที่จะเขียนให้เก็บได้คือ
ต้องไปแก้กฎหมายรัศดากร
ไม่ใช่เอากฎหมายแพ่งมาใช้ดำเนินการ
แล้วต่อให้แก้กฎหมายรัศดากรวันนี้จริง

ก็ไม่สามารถบังคับใช้ย้อนหลังกับกรณีนี้ได้เช่นกัน
นี่แหละครับ ที่ถามกันมาว่า
เรื่องนี้มีความเป็นมาเป็นไปยังไง
นี่ว่ากันไปตามเนื้อผ้าเลยนะครับ
ไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
แต่ว่าเป็นการเรียงลำดับให้เห็นว่า
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมายังไง

มาถึงท่อนปลายจะเป็นยังไง

แต่ถ้าไม่ไม่เข้าใจว่า

นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
อีกสิบกว่าวันนี่มันจะมีความคืบหน้ามากกว่าที่เราผ่านมาสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดปีไหมฮะ อืม ก็

แต่ว่าทางพักเพื่อไทยเขาบอกทำไม่ได้

เออแล้วอธิบดีกรมสรรพากรคนเก่า

ทำไมละเว้นปฏิบัติหน้าที่ไม่ทำ อืม

ก็จะมีคนยืนเข้าแถวรอเข้าคุกต่อเลย

ก็แปลว่าที่ผ่านมาทำไมคุณไม่ทำ

อย่างที่บอกไปว่าต้องย้อนกลับไปดูยาวครับ

คือต้องว่าไปตามเนื้อผ้าไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดนะครับ